เช้านี้ฝนตกจริงตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
จะขับรถขับราต้องระวังด้วยนะ
นี่เมื่อเช้านะพี่เบิร์ตขับรถมาเรียบมอเตอร์เวย์

เพราะว่าน้ำมันจะขังเยอะกลัวเหลือเกิน

คือคือน้ำมันเจิ่งไปหมดไม่กล้าขับเร็ว
กลัวมันเหินน้ำ นี่ไงนอกจากเหินน้ำแล้วต้องระวังด้วยค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เขาเหมือนกับมีหลุมทำท่อระบายน้ำอยู่
มอเตอร์ไซคันนี้พอขี่ผ่านไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ในขณะที่ตรงนั้นน้ำมันท่วม

เดี๋ยว เดี๋ยวไหน มอเตอร์ไซค์ ลง ไปแล้ววงวงแดงๆอยู่ค่ะพี่เบิร์ต

นั่นน่ะไปตรงนั้นหมดเลย

ใช่ค่ะโอ้โหแล้วเนี่ยเห็นไหมตรงไหนมันคือถนน
ตรงไหนมันคือน้ำมีแบรีเออร์ส้มกลั้นอยู่
แล้วตรงช่องที่มันว่างคนไม่รู้
ขับไปก็ไปร่วงลงตรงนั้นนะคะ

มันอาจจะไม่ได้เห็นจังหวะตอนที่ขี่แล้วฟุบลงไปนะ
แต่มันมีแต่จังหวะตอนที่คนเห็นแล้วล่ะ
แล้วก็ไปช่วยดึงตัวคนขึ้นมา

มุ่งหน้าจะไปถนนติวานนท์ที่นนทบุรี
ซึ่งทางฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเขาโพสต์เรื่องราว

ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกันยาที่ผ่านมาเมื่อวันที่สี่นะคะ

น้ำเนี่ยมันขังถนนตรงนี้คือเขาโพสต์ค่อนข้างยาวนะ อืม
ตัวเขาเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ก็ชิดซ้ายไปเรื่อย
จู่ฟุ๊บตกลงไปในหลุมเลยคุณผู้ชม
แล้วทีนี้กว่าพลเมืองดีจะช่วยขึ้นมาได้มันก็ใช้เวลาอยู่นะ
เพราะอะไรตอนที่เขาหล่นลงไปคนด้วยรถด้วยลงไปหมดเลยค่ะ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ชาวบ้านบอกว่าเอ่อ
ตอนที่ตอนที่พยายามจะช่วยนะใช้เวลาอยู่พอสมควรเลย
จุดตรงนี้ขุดหลุมทำท่อระบายน้ำ
มันอาจจะลอยแล้วคนที่ใช้รถใช้ถนนก็ไม่รู้ว่ามันอันตราย
ตัวเขาไปแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบสนะจะให้ดำเนินคดีกับผู้รับเหมา
แล้วต้องดูด้วยแหละว่าทางเทศบาลทำไมปล่อยปละละเลยแบบนี้
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้
ต้องไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมคิดดูสิ
เมื่อกี้น้ำแข็งบอกตั้งแต่สี่กันยาใช่ไหม
จนวันนี้ค่ะมันวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะยี่สิบสองใช่ไหม
มาตั้งนานแล้วเกือบยี่สิบวันแล้วค่ะ

แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเดือดร้อนมาก

อู่แจ้งมาแล้วบอกว่าค่าซ่อม เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาท
โอ้โหซีดเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิยอดรวม

ผู้ที่ควบคุมโครงการมารับผิดชอบหน่อย
ไกล่เกลี่ยหน่อยไม่อยากให้เงียบหายไปแบบนี้นะคะ